คะมีรายงานล่าสุดมาผลพวงจาก
มติที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวาน วันนี้คุณศรีสุวรรณนำเรื่องนี้นะคะ
ส่งร้องผู้ตรวจการแผ่นดินให้ส่งสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยข้อบังคับรัฐสภาว่ามีอำนาจ
เหนือรัฐธรรมนูลหรือไม่แล้วนะคะ
วันนี้โดยนายศรีสุวรรณจัญญา
ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน

ขอให้ปฏิบัติหน้าที่โดยส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัย
เพื่อให้เป็นที่ยุติตามอำนาจของศาลรัฐ
รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบ วงเล็บสองนะคะ
เนื่องจากว่าสังคมก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์
ยติการเสนอชื่อของคุณพิธาอันเป็นยติเฉพาะ
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นั้น
รัฐธรรมนูลบัญญัติให้ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อ
จะต้องอยู่ในบัญชีรายชื่อตามมาตรา แปดสิบ
ของพักการเมืองที่มีสสไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า คน
และการเสนอชื่อต้องมีสอสอรับรองไม่น้อยกว่า หนึ่งในสิบหรือห้าสิบคนครับเพราะฉะนั้น
ญัตติดังกล่าว นี้ รัฐธรรมนูญมี ข้อ จำกัด จำนวนครั้งหรือไม่ อย่างไร นะคะ ใน จำนวนผู้ลง มติ ทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบห้า ท่าน เรื่องที่คุณศรีสุวรรณยื่นอาจจะเป็นที่พอใจของผู้สนับสนุนนายพิธาหรือว่าพรรคก้าวไกล